ไอ้แปลกที่ว่านี่คือเรื่องราวของจอมปลวก
กับต้นไม้แปลกอีกแล้วค่ะออกมาลักษณะหงิก
งอจะเหมือนพญานาคหรือเหมือนอะไรไปดูกันหน่อยค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับจอมปลวกและต้นไม้
ที่รูปร่างดันไปคล้ายกับพญานาค
จะขายขนาดไหนไปดูกันครับ
ชาวบ้านที่จังหวัดมหาสารคามชวนกันไปไหว้ขอโชคลาภ
จอมปลวกพญานาคพร้อมส่องหาเลขเด็ด
จอมปลวกแปลกรูปร่างคล้ายกับพญานาคนี้
มีความสูงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรฐานกว้างแปดสิบเซนติเมตร
โผล่ขึ้นมาบริเวณริมสะน้ำข้างกอไผ่
บนที่ดินของชาวบ้านในพื้นที่บ้านหนองโดนตำบลนาโพอำเภอกุฎรังจังหวัดมหาสารคาม
ซึ่งเมื่อชาวบ้านรู้ข่าวก็ชวนกันมาทำพิธีไหว้ขอโชคลาภตามความเชื่อ
คุณอนุสรหมื่นแก้วเจ้าของที่ดินเล่าว่าทุกคนในครอบครัวต่างก็เชื่อว่าจอมปลวกนี้น่าจะนำโชคลาภมาให้
และผู้เท่าผู้แก่ก็เคยเล่าขานกันมาว่าที่ดินตรงนี้เป็นเส้นทางของพญานาคในสมัยโบราณอีกด้วยล่ะครับ
พร้อมบอกอีกว่าชาวบ้านบางคนก็จะมาส่องหาเลขเด็ดเพื่อนำไปเสี่ยงโชค
ส่วนเธอเองก็ตั้งใจว่าจะนำเลขที่บ้านคือเลขหนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองสองหมู่สี่ไปหาซื้อลอตเตอรี่มาเก็บไว้ลุ้นโชคอีกด้วยล่ะครับ
ไปต่อกันที่จังหวัดปราจีนบุรีจะพาไปดูต้นไม้มงคลที่ออกดอกมาในลักษณะแปลกคล้ายกับพญานาค
เจ้าของเชื่อว่ามาให้โชค มากันที่โรงแรมแกลนกาเด้น
เลขที่เก้าสิบหมู่หกตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีทางด้านหลังของโรงแรม
มีต้นไม้แปลกคือต้นช่อเก้าชั้นซึ่งเป็นต้นไม้มงคล
โดยชาวบ้านจะนิยมเลี้ยงไว้เป็นพืชซีริมงคลประจำบ้าน
ซึ่งต้นช่อเก้าชั้นนี้เนี่ยมีเก้าดอกแต่มีอยู่สองดอกที่ผิดแปลกไปจากเดิม
โดยดอกแรกนั้นมีลักษณะแตกออกมาคล้ายกับหงอนพญานาค
หรืออีกมุมมองหนึ่งก็คล้ายกับคนกำลังฟ้อนรำส่วนอีกดอกหนึ่ง
คล้ายกับพญานาคอย่างชัดเจนคือมีหงอนทางด้านหัวและทางด้านคาง
ซึ่งเป็นที่แปลกตาของเจ้าของโรงแรมเชื่อว่าน่าจะมาให้โชคลาภ
คุณประวิทย์เชื้อสูงเจ้าของโรงแรมเล่าว่า
เขาเนี่ยได้ปลูกโชคเก้าชั้นทั้งหมดห้าต้น
โดยแต่ละต้นมีอายุมากกว่าสองปีแล้วก่อนหน้านี้สองเดือน
ตนได้ฝันถึงพระสงฆ์คล้ายกับสมเด็จพุทธาจารย์โต
ซึ่งตรงกับช่วงที่ต้นไม้ออกดอกพอดีพอดี
เมื่อพบว่าต้นไม้ออกดอกมาคล้ายกับพญานาค
จึงได้นำผ้าสามสีมาผูกไว้เพื่อเสริมสิริมงคล
และได้นำทูบเสี่ยงทายมาจุดเพื่อขอโชคลาภตามความเชื่อ
อีกทั้งคุณประวิทย์ยังบอกอีกว่า

ตนได้โชคลาภติดต่อกันนับล้านบาทเลยทีเดียวล่ะครับ
ว้าววิ่ง
เรื่องของต้นไม้แปลกจอมปลวกแปลก
ก็นำโชคลาภมาให้วงเล็บเอาไว้ว่าบางคนเท่านั้นนะคะ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมไหนๆก็พูด